ที่จังหวัดแพร่ครับมีเหตุการณ์ที่น้องเขยกับพี่เมียเขาก็มีปัญหากันมานาน
สุดท้ายแล้วครับฝ่ายน้องเขยเนี่ยทนไม่ไหวฮะใช้ปืนยิงพี่เมียจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะก็รอมอบตัวอยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับ
ตำรวจสพหนองม่วงไข่นะครับก็ไปพร้อมกับทีมแพทย์แล้วก็กู้ภัย
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันเสียชีวิตที่บ้านพักในพื้นที่หมู่
ตำบลน้ำรัฐอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ ผู้ตายคือในชุมเฟื่องฟู
อายุหกสิบสามปีนะครับเป็นเจ้าของบ้านนะเขามีบ้านติดกับน้องเขยนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ศีรษะทะลุหลังเข้าหลายนัดครับ
แล้วก็ที่ไทยทอยทะลุด้านหน้าอีกหนึ่งนัดเสียชีวิตอยู่ที่หน้าประตูบ้าน
แล้วก็มีปลอกกระสุนขนาดเบอร์สิบสองตกอยู่ข้างรั้วกำแพงหนึ่งปลอก
ใกล้กับศพอีกสี่ปลอกนะครับคนก่อเหตุคือน้องเขยชื่อว่า
นายวิชิตชัยวงศ์อายุห้าสิบห้าปี คนนี้ฮะ บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะ
หลังก่อเหตุแล้วไม่ได้หลบหนีไปไหนก็รอมอบตัวกับตำรวจ
อยู่ที่บ้านหลังที่อยู่ติดกันแต่ว่าจะเป็นหลังใหญ่กว่านะครับ
พร้อมกับปืนลูกซองสั้นกระสุนอีกสองนัดในรังเพลิงนะครับ
ซึ่งนายวิชิตยอมรับว่าเป็นคนลงมือยิงนายชุมจนเสียชีวิตจริงนะครับ
ชุมเนี่ยเป็นพี่ชายของเมียนะครับเป็นพี่เมีย
อ้างว่าอดทนมานานแล้วเพราะว่าผู้ตายไม่ทำงานทำการ
เอาแต่ดื่มเหล้าเมาทุกวันพอเมาแล้วก็อารวาส
ตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันหลังใหญ่นั่นแหละ
นายวิชิตรอมอบตัวกับตำรวจภรรยาสร้างเอาไว้นะครับ
แต่พอมีปากเสียงกันมีปัญหากันตลอด
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยชอบเมาแล้วก็อารวาสอัดอั้นกันมานาน
มีปัญหากันมานานสามปีก่อนก็เลยมีการแยกบ้าน
แต่ก็ยังมีปัญหากันอีกก็เลยไปแอบซื้อปืนกับกระสุนมาเก็บเอาไว้

ในหมู่บ้านมีงานศพกันก็ไปงานศพกันหมด

เนี่ยซื้อปืนกับกระสุนเก็บเอาไว้สามปีอะ
แล้วเดี๋ยวดูพฤติการการก่อเหตุเนี่ยนะ โอ้โหนะ
คือนายวิชิตผู้ต้องหาบอกว่า
พอเขากลับเข้าบ้านมาเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียง
ในชุมผู้ตายเอะอะโวยวายอยู่ที่หน้าบ้านหลังเล็กที่แยกไปอยู่อะ
ก็ตัดสินใจไปเอาปืนลูกซองที่แอบซื้อเอาไว้
พร้อมกับกระสุนเจ็ดนัดมาก่อเหตุ
การก่อเหตุนะครับก็คือปีนขึ้นไปบนกำแพงบ้าน

ปีนขึ้นไปแล้วก็ยิงไปที่ผู้ตายที่นั่งอยู่ที่หน้าบ้านหนึ่งนัด
แล้วก็หักคอปืนเอาปลอกออกใส่กระสุนเข้าไปอีกหนึ่งนัด
แล้วยิงอีกแต่ทีนี้ยิงไม่ออก
ก็เลยเอากระสุนออกแล้วใส่เข้าไปใหม่ทีนี้ลงมาจากกำแพง
เพื่อยิงคราวนี้เข้าศีรษะเลยหนึ่งนัด
แล้วใส่กระสุนใหม่ยิงไปอีกหนึ่งนัด
นี่ฮะคือยิงแล้วยิงอีกอะ
จนถึงนัดที่ห้าเนี่ยใส่กระสุนเข้าไปอีกแต่ไม่ได้ยิง
เพราะอะไรรู้ไหมบอกว่าคิดว่าคงตายแล้วล่ะ
แล้วนัดที่ห้าเนี่ยมันก็เลยคาอยู่ที่รังเพลิงตอนที่ตำรวจไปถึงไง
พอยิงเขาเสร็จคิดว่าตายแล้วล่ะก็กลับขึ้นบ้านไปอาบน้ำ
รอตำรวจ เพื่อมอบตัว
คือมีปัญหาอย่างก่อนหน้าเนี่ยเจ้า มันมีปัญหามาหลายปีนะ

ไปยิงตรงไหนคะตอนที่ยิงไปอยู่

ปีนขึ้นไปเหรอคะหรือว่า ปีนขึ้นไปบนรั้ว เออปีนขึ้นไป เออ

กระนำกันไปแล้ว ปดปดปด อ๋อ

ออกแค่สามนัด นี่แค่สามนัด แล้วตอน
ต้องหาก็อ้างว่าผู้ตายเนี่ยกินเหล้าหาเรื่อง
ไม่ทำงานทำการมีปัญหากันมาตลอดนะครับ

ญาติก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ

พี่เมียกับน้องเขยเนี่ยก็มีปากเสียงกันแทบทุกวัน
ถ้าวันไหนผู้ตายไม่เมาก็จะเงียบหน่อย
แต่คาดว่าผู้ต้องหาคือนายวิชิตก็คงจะทนไม่ไหว
เพราะว่ามีปัญหามาตลอดกับการก่อกวนของผู้ตาย

ส่วนตัวผู้ตายเองก่อนหน้านี้เคยมีภรรยานะครับ
อยู่ที่ตัวเมืองแล้วก็แยกมามาอยู่บ้านหลังนี้หลายปีแล้ว
แต่จะด้วยเหตุใดอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าทำไมถึงแยกภรรยาคนนั้นมานะครับ

ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายตำรวจสน สพนม่วงไข่นะครับ
นำตัวนายวิชิตผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็เริ่มต้นจากในห้องนอนที่นายวิชิตไปหยิบปืนที่แอบมาซื้อซื้อเก็บเอาไว้
แล้วก็เอาไป ไปเอาบันไดไปพาดปีนกำแพงขึ้นไปยิงนัดแรก
นัดที่สองกระสุนด้านแล้วก็ลงมาไปยิงที่หน้าบ้านอีกสองนัดจนแน่ใจว่าตาย
ก็ขึ้นบ้านไปอาบน้ำรอตำรวจทำแผนใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับ
ก็นำตัวนายวิชิตขึ้นรถไปโรงพักเพราะว่าชาวบ้านมาเยอะเหลือเกิน

ญาติญาติก็นำศพของนายชุมไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองน้ำรัฐนะครับ
น้องสาวผู้ตายเห็นศพพี่ชายนี่ก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนักนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่าผู้ตายเองยืนยันว่าชอบดื่มเหล้านะ
บางครั้งเนี่ยถึงขั้นปรบมือพูดคุยคนเดียวก็มี

แต่อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเพราะว่านายวิชิตเองก็ไปรำคาญเขาหรือเปล่า

คนที่ยิง อ๋อ คนที่ยิง ไปขายนี่เปิ้นอัน ยิง ใจ ปีผัวปีเมีย เปิ้นคนที่ พี่เมีย

กันนะมันเป็นอย่าง นั้น น่ะ ก็ มูหูเขาเนาะ คนที่ตายนี่จะใครเก่งถ้าคนที่เล่า อ๋อ แล้วเมายา ถ้ากินเหล้าแล้วก็โต๊ะมือก็เดียวก็รู้ เลยจะได้เปิดรำคาญอีก
คือจะมีเรื่องยังไงทะเลาะยังไงรำคาญยังไงมันก็ฆ่าเขาตายไม่ได้

วิชิตก่อนหน้านี้ก็เคยถูกจับดำเนินคดี
ตอนที่ทำร้ายร่างกายผู้ตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในความครอบ
ครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
ปืนที่หามาได้เนี่ยนะเขาบอกไปแอบซื้อมาราคาแปดร้อยบาทอะไปซื้อปืนมาแปดร้อยซื้อกระสุนมาสิบนัดแล้วมาก่อเหตุโอ้โห